กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพ่อหล่อจากจังหวัดนครราชศรีมา
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามเพื่อพลิกวิกฤต
คว้าเงินทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวนะครับ
วันนี้จะได้ทุนเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อนี้ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ข้อเท่านั้นนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพ่อหล่อมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดนี้นะครับมีด้วยกันห้าเรื่อง
หล่อมีหน้าที่ต้องคิดก่อนว่าห้าเรื่องนี้พ่อจะเลือกเรื่องไหนที่จะตอบได้
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
ที่หนึ่งจังหวัดนครราชสีมา เรื่องที่สองบ้านของเรา เรื่องที่สาม คนในครอบครัว เรื่องที่สี่พุ่มพวงดวง
เรื่องที่ห้าภาษาไทย ถ้าพร้อมแล้วพ่อหล่อเลือกตอบเรื่อง
จังหวัดนครราชศรีมาครับ
หล่อเป็นคนโคราชตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่าครับ

โคราชเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดที่ใหญ่แล้วก็คนดังที่เกิดจากจังหวัดนี้ก็หลายคนด้วยกันเลย

หลวงพ่อคูณนี่ก็เป็นคนโคราช

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คนดังคนใด ไม่ใช่คนโคราช
ตัวเลือกที่หนึ่ง ทงทงมกจก
ตัวเลือกที่สอง แอร์สุชาวดี
ตัวเลือกที่สามปรัชญาปิ่นแก้ว
ตัวเลือกที่สี่ ลำเพลินวงศกร

หล่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองแอร์สุชาวดีครับ

ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เหลือน้องเมย์และน้องแนน

ตอนนี้เรื่องที่เหลือก็คือเรื่อง

ทำไมเลือกเรื่องภาษาไทยให้กับน้องแนนครับ

แนนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

สิบเอ็ดขวบ สิบเอ็ดปีค่ะสิบเอ็ด

เอามาจากแบบเรียนภาษาไทยป๓

นะครับก็ไม่น่าจะยากเกินไปนะลูก

บอกช่วงเวลาต่างจาก

วันซืนหนูไม่รู้จักหนูเลยตอบตัวนี้เลยค่ะ

ตัวเลือกที่สามวานซืนนี้ครับ

นี่ก็คือผลของการเรียนการศึกษา

ษาเรายังอาจจะเป็นที่พึ่งของครอบครัวได้ในวันข้างหน้า

แนนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
พี่เมย์ค่ะ เลือก

แล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้พี่เมย์ลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

เรื่องคนในครอบครัว
และเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์

พี่เมย์ชอบร้องเพลงค่ะ

เออ
น้องเขาก็รู้ใจพี่เขา
ขอให้โชคดีนะลูกนะ
เชิญน้องเมย์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอบร้องเพลงเหรอลูก

ได้ที่เท่าไหร่

ล่าสุดนี้

ของพี่พึ่งพุ่ม

ถ้าพร้อมแล้วตั้ง

หรับเรื่องนี้คือ
ในปีพ

ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบปี
ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบสองปี
ตัวเลือกที่สาม ยี่สิบสี่ ปี
ตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบหกปี
เคยฟังข่าวของแม่ผึ้งค่ะ

หนูก็เลยตอบยี่สิบสี่ปีค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องเมย์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สาม๒๔ปีครับ
ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ

น้องเมย์จะเลือกเรื่องไหนให้แม่รังขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องบ้านของเรา
เรื่องคนในครอบครัว

เอาละครับขอเชิญแม่ลังมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขอเชิญแม่รังมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จ๋าแม่ทราบวันเกิดของทุกคนในบ้านไหมจ๊
แม่จ๋าแม่ทราบวันเกิดของทุกคนในบ้านไหมจ๊ะ

มันเกี่ยวกับวันเกิดของคนในครอบครัวนี่แหละครับ
ค่ะ

วันเกิดของพี่น้องทั้งสามคน

รวมกันได้เท่าไหร่

หนึ่ง สี่สิบเก้า

น้องเมย์เกิดวันที่ ยี่สิบหก แม่เลยตอบ
สิบเก้าค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมไหมครับ ถ้า

แม่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ครับ คำใดบอกช่วงเวลาต่าง
จากคำอื่น ข้อสาม

สาม วานซืนนี้

ถูก